สนับสนุนโดยสมาร์ทซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอมขจัดคราบฝังแน่นลดกลิ่นอับชื้น

ของบ่อนพระรามสามนะฮะซึ่งมีเหตุเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสองวัน
ก่อนเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็เรียกว่ามันมีหลายแง่มุมนะครับ
แล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยก็ติดใจสงสัยนะฮะก็คือหนึ่ง
บ่อนเนี่ยไปเปิดได้ยังไงอยู่ที่กลางใจเมืองแถวพระรามสามนะครับ
สองในเหตุการณ์ครั้งนี้มีตำรวจคนหนึ่งตายด้วยก็คือสารวัตรแม็กซ์นะครับ อืม
แน่นอนครับหลังจากนั้นหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะฮะ
เหตุเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสามทุ่ม นะครับปรากฏว่าทางบชนเข้าไปตอนห้าทุ่มกว่า
หลังจากนั้น ปเต็กตึงเข้าไปตีหนึ่งกว่า สื่อรู้ตีหนึ่ง คือในช่วงแคปเวลานั้นมันหายไปไหน ค่ะ อืม
ทำไมตั้งแต่ยิงกันเนี่ยหลายนัดทีเดียวคนแถวนั้นรู้ แล้วตำรวจรู้ไหม อืม
อ่าแล้วประเด็นที่มันตามมาคือว่าในช่วงแก๊ปเวลานั้นจากที่คนสงสัยอยู่กลายเป็นว่าอ๋อ
ไอ้ช่วงนั้นเองที่หายไปตั้งแต่สามทุ่มกว่าจนถึงห้าทุ่มกว่าเที่ยงคืนเนี่ยคือช่วงเวลาที่คนในบ่อนเนี่ยมีการยักย้ายถ่ายเทอุปกรณ์
เล่นการพนันว่าจะเป็นโต๊ะเล่นการพนันเป็นกล้องวงจรปิดนะฮะ ใช่
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วตอนแรกตำรวจไปดูที่เกิดเหตุก็บอกมาบอกว่าเอ่ออาจจะไม่ใช่บ่อนนะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็ไม่มีเจอโต๊ะพนันแค่โต๊ะเดียวก็ยังยืนยันไม่ได้เป็นบ่อน
หลังจากนั้นรองต่อสันทนะได้มีการนำเอาคลิปวงจรปิด ก็ยืนยันนะฮะ ค่ะ
ว่าในนั้นมีการถอดกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการยักย้ายโต๊ะพนัน
ว่าจะเป็นโต๊ะบาคาร่าโต๊ะนู่นนี่นั่นออกจากบ่อน อันนี้ก็เป็นภาพนิ่งนะฮะ
แต่ที่มันน่าสลดใจที่สุดก็คือในระหว่างที่พวกเขาเหล่านี้ได้มีการ
ถอดกล้องวงจรปิดหรือแม้กระทั่งโต๊ะ พนันออกจากที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็จะมีคนเนี่ยนอนตายอยู่ค่ะในนั้นก็จะมีเนี่ยแหละฮะไป
มีศพของสารวัตรแม็กซ์นะครับมีศพของผู้หญิงอีกสองคน
นะฮะที่นอนคว่ำหน้าอยู่ที่โต๊ะ เหมือนกับเป็นโต๊ะแจกไพ่อะนะ
อ่า หลายคนก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นทีเนี้ยพอหลังจากนั้นก็มีการไป
พูดคุยมีการไปสืบสอบกันมาว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
กลายเป็นว่าเป็นเรื่องของคนสองคนนะฮะก็คือหนึ่งเนี่ยคือเสียถาวร
อืมนะครับเสียถาวรก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิตเหมือนกัน
อีกคนหนึ่งคือสารวัตรแม็กซ์นะครับเขาบอกสองคนนี้มีปัญหาขัดแย้งกันมาตลอด
นะฮะก็คือเรื่องของการยืมเงินกัน นะฮะยืมเงินไปยืมเงินมา นั่นแหละ
ปรากฏว่าวันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยพอดีว่าถาวรเองก็อาจจะมีการไปทวงเงินนะครับ
กับทางสารวัตรแม็กซ์หลังจากนั้นก็คือทะเลาะเบาะแว้งกัน
ถาวรก็เลยชักปืนขึ้นมาแล้วยิงสารวัตรแม็กซ์นะครับอันนี้คือเป็นข่าวที่เขาออกมา
แต่เบื้องลึกเบื้องหลังจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเราตอบไม่ได้ นะฮะ
หลังจากที่เขายิงสารวัตรแม็กซ์เสียชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็ยิงไปทั่วเลยนะฮะยิงไปทั่วเลย
สุดท้ายปรากฏว่าตัวฝั่งของถาวรเองก็ถูกยิงเหมือนกันหลังจากนั้นเสียชีวิตนะฮะ
นี่แหละครับก็คือเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นทีนี้ล่าสุดวันนี้นะครับก็คือ
เขาก็ตามหาว่าใครเป็นคนที่ยิงถาวรแน่นอนเรารู้อยู่แล้วถาวรไปยิงสารวัตรแม็กซ์
แล้วก็ยิงอีกสองคนตายแต่ใครเลยมีคนยิงถาวรตาย หนึ่งในนั้นก็คือ ที่เขาบอกมาว่า อืม
น่าจะเป็นคนที่ยิงแล้วก็ติดต่อมาเพื่อจะมอบตัวก็คือบอยบ้านครัว เนี่ยนะฮะ อืม
บอยบ้านคุณนี่อายุหกสิบแล้วนะ อืมก็เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนยิงคนนี้ ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันนะครับว่า จะมามอบตัวแต่ว่าจนแล้วจนเล่านะฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มอบตัวนะครับอืมก็แน่นอนครับ
ล่าสุดมีการออกหมายจับแล้วสำหรับบอยบ้านครัวนะฮะอีกมุมหนึ่งก็บอกว่า
จะเป็นบอยบ้านครัวเป็นคนยิงจริงๆเหรอ หรืออาจจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผุดขึ้นมาก็ได้อืม
ให้มารับผิดไปแทนเนี่ยนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งอันนี้แน่นอนเป็นเรื่องของทางตำรวจนะครับ
แต่แน่นอนเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ
พบตรเนี่ยท่านก็เปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับบอกว่าตอนนี้ได้รับรายงานแล้วครับ
จากทางพลตำรวจโทภัคพงศ์นะครับบอกว่าได้มีการออกหมายจับในบอยมือปืนละ
ซึ่งตนเองก็คาดโทษไปนะครับว่าต้องตามจับมือปืนให้ได้นะหากไม่ได้เนี่ย
ถูกย้ายแน่นอนไม่ได้พูดเล่นด้วย ส่วนแน่นอนครับในมุมของทางเจ้าของบ่อน
ก็มีการพาดพิงไปถึงเฮียคนหนึ่งชื่อว่าเฮียตี้บอกเฮียตี้เนี่ยเป็นเจ้าของบ่อน
ก็สั่งการเหมือนกันนะฮะบอกว่าให้ดำเนินการตามจับมาให้ได้เหมือนกัน
เนี่ยนะฮะก็มีการแจ้งมาแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
อยู่ระหว่างการสืบสวนของคณะทำงานนะครับส่วนเรื่องที่มีบ่อน
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปถึงนั้น
พบตรก็บอกว่าตนเองไม่ทราบนะฮะ ได้แต่มี รับทราบเรื่องของภาพรวม ที่เข้ามา
สำหรับการกู้ภาพลักษณ์ขององค์กรกลับมาก็คงต้องพยายามทำกันนะครับ
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นตอนนี้เหลือเวลาอีกห้าสิบกว่าวันก็ต้องทำนะครับ
ซึ่งตนพูดมาตลอดว่าองค์กรที่ทำต้นทุนทางสังคมต่ำ
แต่เหตุมันจะเกิดไปห้ามเนี่ยไม่ได้นะฮะในส่วนที่ดีก็ไม่ค่อยได้ลงกัน
ก็จะไปลงในส่วนที่ไม่ดีกันคืออันนี้น่าจะเป็นพูดถึงในมุมของสื่อนะฮะ

ก็เป็นประเด็นกัน เนี่ยนะฮะก็คือรู้สึกว่าล่าสุด อืม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีการไปพบและกล้องวงจรปิด
นะฮะว่าหายไปไหนอ่าเรามีคลิปไหมมีคลิปไอ้ไอ้
ภาพเคลื่อนไหวตอนที่เขา ถอดกล้องอะเรามีป่ะ ถอดกล้อง
ของ ของไทยรัฐน่าจะมี นะมีไหม ใช่ วันนี้ต้องบอกว่า ภาพ นี้แชร์กันเยอะมากจริงๆ
เป็นคนเอามาเปิดเผย นะฮะมีไหม อืม
เป็นคลิปที่ถอดไอ้วงจรปิด ใช่
ขึ้นเด้ง กันเพียบไปหมดเลยทีเดียวนะคะ สำหรับภาพเหตุการณ์นี้ แชร์กันนะฮะ
ก็คือเป็นการยืนยันนะครับว่ามันมีเหตุเกิดขึ้นจริงแล้วก็ตรงนั้นก็คือเป็นบ่อนจริงนะครับ
เพราะยังเห็นมีโต๊ะอยู่ในคลิปนั้น

ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือเท่าที่มีข่าวออกมาก็คือเป็นเรื่องของ
ถาวรเสียถาวรกับสารวัตรแม็กซ์
ที่เขามีการติดหนี้กันแล้วก็เหมือนกับมีการทวงหนี้กันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เกิดปากเสียงถาวรก็ยิงสารวัตรแม็กซ์เสียชีวิต

ก็คือข่าวมันยังสับสนอยู่ตอนนี้ต้องรอตำรวจออกมาแถลง
เพราะที่อ่านไปเขาก็บอกว่าอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหนี้อีกคนไปทวงหนี้
ใช่ใช่มันมีมันจากกระแสแรกเลยครั้งแรกที่ออกมาก็คือบอกว่า
สล็อตแม็กไปกับชาวจีนชาวจีนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ของถาวร
หลังจากนั้นมีการทะเลาะกัน ถาวรก็เลยยิงสารวัตรแม็ก
ซึ่งมากับชาวจีนคนนั้นตายอีกวันหนึ่งถัดมาชาวจีนไม่มีตัวตนแล้ว
กลายเป็นเรื่องของคนสองคนคือสารวัตรแม็กซ์กับทางฝั่งของถาวร
แต่รู้สึกว่าจะเป็นสารวัตรแม็กซ์นี่แหละเป็นคนที่ไปยืมตังค์มานะ
แล้วก็เหมือนแบบก็มีการทวงกันเงินประมาณสองหมื่นถึงห้าหมื่นบาทด้วยซ้ำไป
ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเขาบอกว่าบางกระแสก็บอกว่า
สารวัตรแม็กซ์เป็นคน นั่งขึ้นมาก่อน คือมันมีหลายกระแสมากอันเนี้ย
มันไม่สามารถที่จะบอกได้เลย ว่าอะไรเป็นอะไร

แต่ล่าสุดก็มีกระแสข่าวอย่างที่ผมบอกไปว่าในมุมของบอยบ้านครัวเนี่ย
ที่บอกเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเขาจริงหรือเปล่า
หรือถ้าเป็นไปอย่างที่หลายคนหรือกระแสข่าวที่พูดกันมาก็คือ
เขาอาจจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งซึ่งถูกตั้งขึ้นมาก็ได้
คือตอนนี้อะไรก็เป็นไปได้หมดขนาดกล้องวงจรปิดกับโต๊ะยังสามารถย้ายได้
ในช่วงเวลาตั้งแต่ประมาณสามทุ่มกว่าไปจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ยังย้ายได้
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้แปลกใจอะไรถ้าเกิดว่าจะมีใครมามารับไป
อยู่ที่ตำรวจเองต้องแกะยังไง
ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกันแน่
ใช่อาจจะต้องไปหาหลักฐานในช่วงเวลาที่หายไปนั่นแหละ

ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุตรงนี้ นะ สมมุติว่าที่ต่างนะ ถ้าคนที่เขาพูดถึงว่าเฮ้ยบอยมีอยู่ในรถเปล่า อืม
เนี่ยอืมถ้าเกิดเป็นบอยบ้านครัวเป็นคนที่

มาณสักสามทุ่มตั้งแต่มีเสียงปืนดังขึ้นชาวบ้านแถวนั้นเขารู้เรื่องกันหมดแต่ทำไมตำรวจถึงไม่ไปในช่วงนั้นซึ่งมันเป็นเหตุแบบโอ้โหอุกชะกันนะฮะ
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือคนบริเวณนั้นแม้กระทั่งแม่ค้าก็รู้ว่าตรงนี้มันคือบ่อน
ก็ไม่รู้ไงตอบไม่ได้บางครั้งคนอายุเยอะ
ไม่ใช่ประเด็น ลุกเอ่อ

นี่ถ้าสมมุติว่าบ้านเราทำเป็นแบบบ่อนถูกกฎหมายไปเลย
แต่ผมไม่ได้บอกว่าคนนั้นคือบอยบ้านครัวนะ
แต่แค่ชื่อมันซ้ำกันว่ะ
ทำไมเขาไม่ทำเป็นแบบถูกกฎหมายไปเลยอะเนอะ
หรือว่าผิดผิดตามเขาเรียกว่าอะไร ศีลธรรมป่ะ ผิดศีลธรรม
มีเรื่องอะไรหลายอย่างรวมกันนะคะ
เมื่อกี้อย่างที่บอกไปเรื่องของบ่อนนั้นอยู่กลางเมืองเช่นกัน
เรื่องของรถเมย์ก็เป็นคอนโดในเมืองเช่นกันค่ะ

จู่งูพุ่งขึ้นมาจากโถชะโคกขึ้นมากัดก้นลูกตัวเอง
ดูสิคุณแม่ใจกลางเมืองกันเลยทีเดียวนะคะ
กลายเป็นเหตุสุดระทึกเมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งก็มีการโพสต์เป็นอุทาหรณ์เตือนใจระบุบอกว่างูเนี่ยอยู่ในโถส้วมกัดลูกสี่ขวบเคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเกิด
เราอาศัยคอนโดในเมืองค่ะไม่ใกล้ไม่ไกลรถไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ

ตอนตีห้าลูกของตัวเองเนี่ยปวดท้องอื้อมากเลยแบบท้องเสีย
ก็เลยรีบลุกพาลูกเข้าห้องน้ำ
แล้วปกติเนี่ยลูกก็จะชอบนั่งอื้อคนเดียว
ให้แม่มายืนรออยู่ที่หน้าห้องน้ำ
วันนี้เนี่ยลูกขอเข้าห้องน้ำแบบปิดไฟ
เพราะว่าง่วงแล้วก็แสบตาตีห้านะคะ
ก็เลยเปิดไฟห้องนั่งเล่นแทน
ให้มีแสงสลัวเข้ามาในห้องน้ำ
ตอนยืนรออยู่ที่หน้าห้องน้ำคุณแม่ก็บอกว่า
เขาได้ยินลูกพูดบอกว่าปวดท้องมากเลย
แม่ก็เลยขอเข้าไปดูสภาพในโถซะหน่อยสิ
ก็เห็นอะไรยาวคิดว่าสงสัยโอ้ลูกน่าจะท้องเสียหนักแล้ว

ยาวยาวมากเลยอยู่ในโทรศัพท์

งั้นกดโถชักโครกไปสักหนึ่งรอบก็แล้วกัน

แต่ลูกบอกว่ายังไม่อยากลุกเลยปวดท้องอยู่อะ
ตัวคุณแม่เองเขาก็เลยออกมายืนรอข้างนอกอีกรอบนึง
สักพักลูกบอกว่าอื้อไม่ออกแล้วแม่ค่ะ
ก็เลยเข้าไปล้างก้นให้รอบนี้เปิดไฟห้องน้ำค่ะ
ส่องมองในโถส้วมเอ๊ะทำไมมันมีอะไรยาวอีกแล้วแต่
ว่าเป็นลำไส้อยู่ไหมนั่นน่ะสิรอบแรกบอกเออไม่ออกแล้วนะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าไม่ได้อะไรตัดสินใจ
อุ้มลูกขึ้นมาจากโถปรากฏว่า
ขณะที่อุ้มลูกออกมางูพุ่งตัวขึ้นมาเลยค่ะ
ตายแล้วออกมาฉกเข้าไปที่ก้นปั๊บฉกดากไง
อืม นั่นแหละเอ้า
ในขณะที่ดึงตัวลูกหนีก้มลงไปมอง
บนพื้นห้องน้ำที่มือตัวเองก็กำลังอุ้มลูกอยู่
ไม่พ้นนะยังไม่พ้นยังไม่พ้น กี่ขวบนะ
พ้นนะไม่พ้นก็คือแบบว่าดึงออกมาฟันของงูเกาะอยู่ที่ก้นลูกตัวเอง ปรากฏ ว่า กรี๊ดค่ะสามีได้ยินนั่นไงมันก็ติด มาเลยเหรอ
สามีก็เลยวิ่งพุ่งตัวเข้ามาห้องน้ำอีกคนนึง
เพื่อที่จะมาช่วยแบบรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะ
สิ่งแรกที่ทำเลยคืออุ้มลูกขึ้นบ่า
ให้หัวลูกเนี่ยสูงสูงเอาไว้เพราะเขาไม่รู้ว่างูชนิดไหนไง
ดังนั้นเขาก็ต้องกลัวเรื่องพิษงูเรื่องอะไรต่อมีอะไร
เอากระดาษซับเลือดที่ก้นก่อนเลยแล้วก็บีบเลือดออก

แล้วก็คว้ากุญแจรถเลยจ้ะ
บอกสามีว่าจะไปโรงพยาบาลทันที
ขึ้นรถไปรอเพื่อที่จะเข้าไปดูในห้องน้ำ

ถูกต้องเราต้องรู้ว่ามันคือพิษอะไร
แต่ทีนี้งูหนีกลับเข้าคอหารไปแล้วจ้ะ
พ่อจะบอกพ่อ มือล้วงตามลงไปนะ อ้าว

ปรากฏสามีสามีดูดพิษงูออกก่อน

คุณพ่อลงไปเลยบอกว่าต้องดูดพิษงูออกก่อน

แต่ก็ทำนะดูดแล้วก็บ้วนพิษ

คือถ้าเป็นพิษงูอื่นที่มันอันตรายอย่างงูเห่ง
งูเห่าอย่างนี้ตัวสามีจะไปก่อน

นี่ไม่ได้บางทีแบบฟัน เป็น เหงือกเป็นแผลอะไรเงี้ย มี แผลใช่ไหม

เมื่อไปถึงโรงพยาบาลก็ไปที่แผนกฉุกเฉินค่ะ

แล้วก็ดูรอยกัดอู๋พี่ถ้าถึงเวลานั้นตกใจเนอะ

โชคดีมากจริงว่างูที่กัดคืองูเหลือม
อันนี้ไม่ได้แบบมีพิษถึงชีวิตนะคะ
ก็อาจจะมีพิษแล้วก็เชื้อโรคอื่นเพราะแหม่

วิธีการกัดตามรอยฟันและประเภทของ

แล้วหมอเขาก็เจาะเลือดไปตรวจตามลิสต์ทุกอย่างเลย
แล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อทางสายน้ำเกลือนะคะ

มีแค่แบบ คืองูเนี่ย แล้วตกลงจับงูได้ไหม

อันนี้พระขนง คอนโด
ใช้คำว่าคอนโดใจกลางเมือง
นี่ ใช่ นี่ไงทุก

เบอร์ด้านะ เออนะ น้องผู้หญิงน่ารัก
เขาบอกว่าผ่านมาห้าวันตอนนี้ก็คือ
เขาเองเขาก็ยังกลัวกลัวอยู่แล้วก็ไม่ยอมนั่งโถเดิมแล้ว

คือจริงตอนที่นั่งอยู่เนี่ยอาจจะแบบ
พอปิดไฟใช่ไหมพอเปิดไฟแล้วมันมีเหมือนแบบ

ก็นี่ไงเป็นไปได้ว่าอาจจะมีใครที่แบบว่า
เลี้ยงงูในคอนโดหรือเปล่า

นั่นน่ะสิหรืออีกกรณีหนึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้

งูมันกำแพงบ้านผมสูงอย่างนี้นะสูงมากอะ

ก็กำลังจะเดิน ออกไปข้างนอกจากบ้านอาจจะเดินออกนอกบ้านอะไรเงี้ย
เดินมาเอ๊ะอะไรวะเป็นท่อนไม้แล้ววะงู งู
ผมก็วิ่งเสร็จก็วิ่งไปก็ไปแอบดูโอ้มันเลื้อยเสร็จมันก็ปีนกำแพงตรงแนวอย่างนี้เลยอะ
โอ้ไม่เคยเห็น เลยอะ เหมือนไอ้ตัวนั่นเลยเหรอคะ ที่เป็นที่ชอบไต่ได้ เออมันขึ้นไปได้ยังไงไม่รู้งงมากเลยอะ
แต่เห็นกับตาเลยไม่ไม่ผิดเพี้ยนอะคืออย่างขึ้นอย่างนี้เลยอะ ใช้กล้ามเนื้อแบบ
ยึดอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้อาจจะต้องแบบว่านะดูแลกันสักนิดนึงเพราะว่าฝน
แต่งูเลี้ยงก็แต่งูเลี้ยงที่เขาเลี้ยงกันก็ไม่กัดอืม
อันนี้เดาว่ามันตกใจเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าจากที่นั่งนั่งอยู่ที่แรก
ไฟมันไม่ค่อยมีใช่ไหมมันค่อนข้างกลัวคนเลยแหละแล้วมันมืดไงแน่นอนสัตว์มันกลัวคนอยู่แล้ว
เอาตัวขึ้นจากโถเท่านั้นแหละคือแสงมันจะสว่างปุ๊บ
เขาอาจจะเห็นแล้วเล็งไว้ตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้
ไม่ได้อยู่บ้านแบบว่าติดพื้นดินซะหน่อยเนอะ

เอาละค่ะวันนี้วันที่เจ็ดสิงหาคม
ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าสบค.
แถลงสถานการณ์ในประเทศไทยพบว่า
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สิบห้า ราย
ยอดรวมผู้ป่วยสะสมก็ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ราย
แล้วก็หายป่วยไปแล้วนะคะ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายค่ะ
แล้วก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยสามสิบเก้าราย
เพิ่มจากเมื่อวานนะเมื่อวานแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ดังนั้นก็รวมผู้เสียชีวิตยังคงที่อยู่

สำหรับผู้ป่วยใหม่นี่นะคะสิบห้ารายเนี่ย
อยู่ในสถานกักกันของรัฐ
เดินทางกลับมาจากอียิปต์

แล้วก็จากญี่ปุ่นนะฮะหนึ่งราย
ญี่ปุ่นยังมีการแพร่เชื้อกันอยู่เลยนะคะคุณ
ดังนั้นก็ต้อง ดีนะคะที่มีการกักตัว
ใช่ก็ยังไม่ได้หยุดมาตรการนี้อยู่ ถูก
มีแทบทุกวันที่เราเห็นเลยจริงนะคะ
ใช่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดู
กู้ภัยบอกขนหัวลุกมากทีเดียว
ตอนไปไปสามคนแต่กลับมาจาก
สี่อีกคนมาจากไหนอ่าสักครู่เดียวค่ะ
มากันเรื่องของที่บอกว่าเอ๊ะไป๓ทำไมถึงกลับมา๔

เขาก็ได้โพสต์ภาพรถยนต์กระบะเป็นของอาสา
มูลนิธิสว่างมงคลเพชรชบูรณ์

กลมอยู่ด้านหลังคนขับนะคะ

นี่เดี๋ยวเขาเขียนขึ้นมาให้อะพี่ลองดู
ไปสามนะนั่งกันตำแหน่งของเขา
แล้วด้านหลังมีวงกลมขึ้นมา

ไปสามกลับสีมันยังไงอาจารย์ต้า

ลักษณะมองเห็นเป็นรูปผู้หญิง
นั่งอยู่ภายในภายในแคปหลังของคนขับนะคะ
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
ด้านนายจักรพงศ์พรมนนท์อายุยี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าหน้าที่

เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดน้ำท่วม

คือเขาก็ลงไปช่วยในพื้นที่กันนั่นแหละนะคะ
ตนจึงได้รวบรวมข้าวของเครื่องใช้
นำไปบริจาคให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
เมื่อไปถึงก็นำไปแจกจ่ายตามจุดต่าง
กระทั่งค่ำก็เดินทางกลับค่ะ
ระหว่างทางเนี่ยเขามีการแวะพัก

มีเพื่อนโทรศัพท์มาแล้วถามว่า
แน่ใจเหรอว่าเอาสิ่งของไปบริจาคสามคน

ซึ่งตนก็ยืนยันบอกว่ากลับมาเพียงสามคนเท่านั้น
เพื่อนก็เลยส่งภาพมาให้ดูแล้วก็วงกลม
ในจุดที่บอกว่าคนที่สี่เนี่ยมีอยู่ตรงนั้นจริง

หนูดูไม่ออกนะรถเมย์ก็ดูไม่ออก

มันเป็นวงขาวนั้นใช่ไหม

บอกว่าเขาดูแล้วเขาก็ถึงขนาดกับขนลุกสู้
เพราะถ้าสังเกตดีเขาบอกว่าจะมีลักษณะคล้ายกับผู้หญิง
นั่งเอามือไว้ตรงหน้าตัก

จึงส่งไปให้เพื่อนคนอื่นดู
ทุกคนมองเห็นว่าเป็นภาพผู้หญิง
แล้วก็เชื่อว่าวิญญาณของคนที่เราไปช่วยเหลือเนี่ย
อาจจะมาขอบคุณหรือว่าอาจจะร่วมเดินทางไปทำบุญด้วยก็ได้
เมื่อมานึกย้อนกลับไปในช่วงเดินทางไปบริจาคสิ่งของเนี่ย
เวลาเดินทางเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้น
แต่ขากลับเนี่ยเขาใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมงนะคะ
โดยเฉพาะหลังจากออกจากปั๊มน้ำมันดังกล่าวก็มีเหตุการณ์ที่ตน
เพื่อนต้องจอดรถช่วยเหลือคนตลอดเส้นทางเลย
คือขาไปไปสองแต่ขากลับเนี่ยใช้เวลาสี่ชั่วโมง
เพราะว่าต้องจอดช่วยคนอื่นซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหญิงสาวที่เห็นในรถหรือเปล่า
ไม่ทราบ ก็ต้องการให้ตนเจอแล้วก็มีการช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าเนี่ย
อย่างไรก็ตามในส่วนตัวฐานะที่ทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิ
อยู่กับคนเจ็บคนป่วยคนตายแล้วก็มีความเชื่อในเรื่องของวิญญาณเนี่ยนะคะ
สำหรับรถคันดังกล่าวสิคะอันนี้สำคัญกว่า
ค่ะอืมรถคันดังกล่าวต้องมีเลขคุณแม่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยอืมสุดท้ายสรุปที่ตัวเลขค่ะหนึ่ง
ครับเล่ามาตั้งนานนะคุณแม่ คุณม้าครับคุณเป็นอย่าง
ทุกครั้งนะครับคุณม้าครับ คุณต้องหยุดที่จะต้องเปิดโทรศัพท์คลิปวิดีโอที่เพื่อนคุณส่งมา
สักวันมีเสียงซิดอุยบุหลือมาเนี่ยจะเดือดร้อนผมบอก

ผมกลัวจะเป็นเสียงซิดอุยบือนะกศธชเขาจับตามองอยู่นะ
คุณคิดอะไรแบบว่าลามกขนาดนั้น

นี่นางผู้หญิงเนี่ยมันนั่งอยู่ข้างหลัง
ผู้หญิงอะ มองไม่เห็นเลยเนอะ ดู อืม ไม่รู้อะ ดูไม่ออก เอา

มันไม่ได้ work อะไรหรอก ไปอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่มันไม่สมควรเลย

อืม เนี่ยเห็นไหมบอกเรื่องคือคนเขา
พูดกันอะไรเขาเออ ไปไป เรื่องของมึงกูไม่สน ลุกก่อนเอาลากเลยย่า ดูดิโอ้

แข็งแรง มากนะ ไหวด้วยเห รอ โอ้โ ห เออ ไม่ไม่ ไม่แต่น่าจะ
ลากได้อยู่แล้วแหละเพราะ ลากไม่ ได้ไม่ได้ยก เออ ถึงเวลานั้นเนาะ
ไม่ได้อุ้มลากได้ลากได้ คือคลิปนี้กลาย

รู้ทะเลาะอะไรกันนักหนา

ธรรม ทั้งนี้นะฮะก็พ

เมาไหมอะอันนี้ผู้ชาย

ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า ก็น้อยใจ

คงทะเลาะกันนั่นแหละ เป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องเลอะเทอะ น่ารำคาญ

ซื้อลอตเตอรี่ จริง บุญมีกรรม อืมเอาอีกแล้วเหรอคะ

ขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น นะฮะ

สิบ ปี ถูกลอตเตอรี่ก็คือลอตโต้เนี่ยนะของ

ถูกด้วย อ่า โอ้ เอาข่าวก่อนเดี๋ยวค่อยเรื่องตัวเอง

ร้อยล้านก็เท่ากับสามล้าน
ค่ะสองร้อยล้านก็หก หกล้านกว่าเพราะว่ามันสองมันเมื่อกี้มันนิดนึงมันเลยขึ้นไปหน่อยนึง
ล้านละสามแสน ใช่ไหมก็ต้องเอาสามแสนคูณกับสองร้อยแปดสิบ ก็หกล้านกว่า ลองทำสิก็เอาที่เครื่องคิดเลขสิแก นี่ก็ถูดมาตั้งแต่เมื่อเดือน
ล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นใช่ เฮ้ยไม่ใช่ เท่าไหร่นะแปดสิบสี่ล้าน อ๋อแปดสิบสี่เออคิดยังไงว่าเป็นสายเป็นหกล้าน แปดสิบสี่ล้าน แปดสิบสี่ใช่
เอาแล้วยังไง ล้าน เขาถูกมาตั้งแต่เดือนมิถุนาปีไหนรู้ป่ะ กำลังจะบอกสองพันสิบแปด เออแต่ว่านี่ปีอะไรละ เออนั่นแหละที่โทชิงิ เขาถูกเนี่ยสามารถที่จะเอาไปขึ้นเงินจำนวนหนึ่งได้นะ แต่เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถจะเอาไปขึ้นได้เพราะว่าเป็ไม่รู้ อ่า ยี่สิบ สองพันสิบแปดแม่ เออ นประชาชนที่ลักลอบทำงานอยู่ในญี่ปุ่น ถูก ไม่แล้วเอาไปให้คนอื่นไม่ได้เหรอ ก็นี่ก็เลยจัดการเอาไปให้คนอื่น
ตามกฎหมายเนี่ยคุณไม่สามารถจะไปขึ้นเองได้เพราะคุณเป็นคนผิดกฎหมาย เขาก็เลยเอาเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นชาวบราซิล คนพวกนี้เนี่ยจำไว้นะคือพวกลักลอบเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงเลยหรอก คือแบบว่าก็อาจจะแบบรู้จักกับ คน แปลก ๆผล ปรากฏว่า พอเวลาเอ่ออีชาวบราซิลให้คนอื่นไปยัง หืมอ่า เอา อันนี้ก่อน ตื่นเต้นเอาตื่นเต้นเออ เพื่อนเขาไม่รู้เพื่อนหรือเปล่านะแต่อาจจะ รู้จักกันอีตา เออเออเออเอาแต่ให้คนนี้ไป
งี้ดีกว่าฉันโอนให้เธอแค่ห้าสิบล้านเยนก่อนอะเป็นเงินเท่าไหร่ห้าสิบ ล้านเยน ห้าสิบ ล้านเยนอะคูณอีก ก็เอาห้า สิบคูณสาม ห้า ประมาล้านหนึ่งล้าน ละสามแสน
เยนก็ประมาณสิบห้าล้านสิบห้าล้าน อะเอาไปเอาไปก่อนสิบห้าล้านมันก็ให้ไปอย่างเงี้ยผลปรากฏว่า พยายามอยู่
หลายปีนะ ก็ไม่ไม่จ่ายให้มาหมดสักที อีตาผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
ที่อายุหกสิบเขาก็เลยไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนไทย

ผลปรากฏไม่รู้ไปหลอกล่อไงนะ
ผู้หญิงเนี่ยเขาก็เลยเอาเงินออกมาแล้วนางก็บินกลับประเทศไทยเลยฮะ ก็ไม่ให้เงิน
ตอนนี้นางก็สลานเริงลม
แล้วเรื่องเกิดอะไรรู้ไหม เออ

เขาก็เลยไปปรึกษาทนาย
บอกว่าทนายสามารถจะช่วยเขาได้ไหม

ผู้ชายไทยอายุหกสิบที่ถูกล็อตโต้เนี่ย
เพราะว่าคุณผิดกฎหมายในการอยู่มากี่ปีแล้วตั้งยี่สิบปีบ้าไปแล้วเหรอ

ได้ไปสิบ ห้าล้าน แต่ถูกจับและถูกจับครั้งนี้นี่นะคะ ท่าทางจะต้องติดคุกอยู่ยาวเลยด้วยจะบอกให้ แต่ว่า ถูกจับ
ไม่แล้วผู้หญิงนั้นเป็นใครเนี่ยผู้หญิงคนที่เอาเงินมาเนี่ย

สุดท้ายนะ รู้จักกันเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันนะ

ฉันว่าเขาต้องแบ่งกับบราซิล

ใครอยากดื่มดื่มได้เลย โอ้ตายแล้ว นี่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ

เพราะว่าทุกวันนี้นะคนเราใช้ชีวิตกันแบบที่ไม่ห่วงตัวเอง
ทั้งเรื่องของการทานอาหารรสจัดความเครียดนอนดึก
ไหนจะมลภาวะที่จะต้องเจอกันทุกวัน
มันก็เลยส่งผลกับสมดุลในร่างกายของเราไงครับ

แบบนี้เลยอีชิตันเขาก็เลยมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ
อิชิตันน้ำด่าง แปดจุดห้า ผสมวิตามินบีรวมขวดฟ้าตรงหน้าเรานี่เองนะคะ
ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นน้ำเปล่าที่ไม่ใช่แค่น้ำเปล่าค่ะ
เพราะว่าเขาคือน้ำด่างที่มีโมเลกุลแบบเล็กมาก
สมวิตามินบีรวมด้วยนะคะ

ดื่มแก้กระหายได้ประโยชน์นะฮะ
เป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดาคุณผู้ชมครับ
ทุกคนนั้นดื่มได้ดื่มดีดื่มทุกวัน

อ่าเนี่ยดีทุกวันนะ

ก็ตอนนี้นะคะซื้อได้ที่เซเว่น

แล้วก็ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไป
ต้องขอบคุณอิชิตันนะคะ
ที่แบบว่าผลิตสิ่งดีออกมาสู่ตลาดของเราตลอดเวลา

ด้วยนั่นเองนะคะ คืออย่างนี้กลิ่นรสชาติความรู้สึกเราเหมือน มีแล้วนี่พรีเซนเตอร์
น้ำเปล่าปกติแต่มีความหอม เก่งมากเลย หอม หอมเลย ทำไมอะ
กลิ่นหอมหอมนิดแบบใช่คือเป็นเขาเรียกอะไรอะเขาผสมวิตามินสุดท้าย
ใช่ after สุดท้ายไอตัวความรู้สึกสุดท้ายที่เรารู้สึก วิตามิน สุดท้าย
อันนี้ดี นี่ใส่วิตามินเยอะนะพี่
อันนี้เขาได้รางวัล Japan Smart Technology ด้วยนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าย่อทำไมบอกไปเลยว่าเป็นใครเจมดดำกล่าวไว้
มาเอาข้อมูลที่เนี่ยแต่ไปพูดที่นู่น กูนี่งงมาก
สนุนโดย เคที่ดอ Charcoal Nose Cleansing Strip แผ่นลอกสิวเซียนจมูกสะใจต้องเคที่
เท่านั้น อ้าวเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันมากมาย
พอดีมันมีตัวอักษรย่อเกิดขึ้นมานะคะ

คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท้องลูกคนที่สอง
แล้วก็ถูกกองละครปลดฟ้าแลบเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

มดดำก็เลยบอกว่าอ้าวจะไปตัวอักษรย่อทำไม
ก็พูดกันมาเลยให้มันชัดเจนกันไปว่าเป็นใคร
ไม่ต้องใบ้ให้เสียเวลากันแล้วนะคะ
มดดำก็เลยเอ่ยชื่อของสาวซาร่าซังกินี่นะคะ

คุณแม่ของน้องแม็กเวลออกมาแบบว่าตรงไปเลย
อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังขอพิสูจน์ความจริง
แล้วก็พบว่าอีกฝ่ายกำลังไลฟ์สด
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ใน เฟซบุ๊ก นะรู้สึก

ซึ่งรูปร่างของซาร่านั้นธรรมดาเนี่ยไม่ได้สอเขาว่ากำลังตั้งครรภ์ตามข่าวที่ลือออกมาอย่างแต่อย่างใด
ก็บอกว่าท้องหลายเดือนด้วยนะก็จะต้องท้อง ชัดแล้วนะเขาว่าอย่าง นั้น
แต่ ว่าแต่ ว่าที่คุณแพทย์บอกเพราะว่าจริงๆมันมีหนึ่งเอี่ยวถูกไหมเขาว่าอย่างนั้นนะ ใช่ป่ะ
ก็คือมีที่คุณแพทย์ด้วยว่าเอ๊ะ เป็นแพทย์หรือเปล่า
คุณแพทย์เขาก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่ ภาพเมื่อคืน
ไลฟ์สดขายเสื้ออยู่ซึ่งคนก็เข้าไปดูว่าเขาท้องหรือเปล่า
ก็ไม่ก็ไม่ได้ใหญ่นะเพราะว่าเพราะในข่าวบอกว่า
ดำไปพูดถึงเขาอะ ฮะข่าวมีอักษรย่อขึ้นมาแต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่
อย่างนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าอย่างนี้คือคือ พี่หนุ่มอะ พี่หนุ่ม ไม่ต้องถามไม่ต้องถามเลย
ต้องถามคนนี้ เรื่องมันเกิดอะไรขึ้นอันไหนบอกสิ ยังไงแองจี้ไม่
เอาพูดกันไปเลย พูดกันไปเอายังไง อะไรนะคะ ไม่ก็คือเราก็คุยกันใน
รายการเมื่อวานเมื่อวานเราคุยถึงเรื่องนี้ในรายการว่ามีนักร้องคนนี้แหละ
ซึ่งเราก็ และนางก็ไม่รู้มดดำไม่รู้เป็นใคร ใช่แต่หนูอะก็ได้
ไลน์ไปถามคนที่รู้เรื่องคือแบบคนที่แบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระทู้
เนี้ยซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเป็นคนนี้มาตึ๊ดเราก็คุยกับ
คุณแม่มดดำว่า คุณคุณเอ่ยไปเลย อันนี้คือคุยกันนอกรอบ คุยกันนอกรอบ
รอบไม่ได้ออกรายการ ช่วงช่วงแบบโฆษณาอยู่ เออ ก็เสร็จแล้ว จ้ะ
ตอนกลางคืนคุณแม่มดดำก็ไปบอกว่าจะย่อเยอะอะไรให้มัน
เสียเวลาก็ซาร่าแหละเออพอเขาพูดถึงเรื่องซาร่าแล้วก็ทีมงานเขาก็เลยบอกว่า
นี่นี่นี่ซาร่ากำลังไลฟ์ขายเสื้ออยู่พอดีเลย อะคนก็เลยที่กำลังดู อืม
ไลฟ์ จากที่ซาร่ากำลังขายเสื้อแบบมีคนวิวอยู่ประมาณสองร้อยร้อยหลักหลัก เฮไปดูซาร่า
ร้อยคนร้อยกว่าคนสองร้อยคนปรากฏว่าพอพี่มดดำพูดปั๊บ
คนที่กำลังดูรายการเขาอยู่เนี่ยก็หันไปดูไลฟ์สดของซาร่า
สองพันกว่าคนสองพัน ห้า เออ อ่า อ่า อ่า ก็ พยายามจะดูว่าท้องจริง ไหม
ท้องจริงไหมก็ ผลปรากฏว่าก็ดูผอมดี คนก็เข้าไปถามนางในไลฟ์สดนะ
ท้องหรือเปล่า พี่มดดำพูดว่าคุณซาร่าท้องจริงไหมคะ
คนก็พูดโค้ชชื่อพี่มดดำไปแล้วเพราะพี่มดดำพูดใช่ไหม
แล้วก็มีสองประเด็นคือว่าเห็นแล้วก็รู้สึกแบบเออ

หรือก็คือแบบก็ไม่ตอบดีกว่าอะไรอย่างนี้
แต่เมื่อเช้าเห็นที่คุณแพทย์พูดในแชร์ข่าว
หรือเปล่าหมายถึงว่าคลอดไปแล้วหรือเปล่า

มันพอดี จังหวะอีกอย่างเงี้ย นี่ไงจับต้น ชนปลายเก่ง ไหมพี่หนุ่มอย่ามองหนูอย่าง นั้นสิ บวกไปบวก
มาเนี่ยมัน มันไม่ได้จับต้นชนปลายเก่งมาแล้วมองตาผมดิ
แอง จี้ ไหนแอง จี้มองตาผมดิแองตาพี่มองตาพี่ แล้วพูดไป เรื่อย ทำไมพี่

ไม่ถามเนี่ยแค่มองตานี่แหละ แค่มองตาเนี่ยแองจี้
ก็หลังจากนั้นก็เอาก็ไม่รู้ก็ต้องรอเขาตอบเราไปบอก
หมายความไม่ได้ไงพี่ถูกป่ะ เดี๋ยวเขาก็ออกมาพูดเอง
ซึ่งจากภาพล่าสุดเมื่อคืนไม่ท้องหรอกเพราะโอ้โหมันก็ต้องเห็น
เพราะในข่าวบอกว่าอีกไม่กี่วันจะเตรียมขึ้นขาอย่างรอคลอดแล้ว

ไม่คือตามเรื่องตามราวที่เขาเขียนกันคือกำลังท้องแล้วท้องแก่

เขาบอกว่าอีกไม่กี่วันจะทอดแล้วแล้วไง
และนี่ถ้าสมมุติเขาท้องก็ต้องเป็นท้องสอง
มันจะต้องใหญ่มากแล้วนะไม่ใช่ท้องสาว

ทำไมแม่มดดำเขาไม่มีหาข่าวเองเหรอ?
เขาก็หาคุณแม่นี่ไงเขาก็หาจากซอรอซอรอไง
พอนปภนี่ก็แพทย์นับประพาชัดเจนมากเลย

เมื่อเช้าคุณแพทย์เขาก็ยืนให้ดูแล้วว่าเขาท้องตรงไหน

เอาเพลงไม่ได้ให้ดูสงกรานก่อนไหม
ไปดูภาพหวานของสงการกับแมทกันดีกว่านะคะ

อันนี้เนี่ยเข้าไปไอ้นี่ภาพนี้มันนานแล้วนะ
ฉันว่าที่ที่เกาะกูดฉันไปเจอเขาไง

ไปหลายเกาะเพราะว่าเขาชอบที่นี่มาก
ที่เขาไปเจอคุณแม่ที่สุวรรณภูมิแล้วอีกเกาะนึง

นี่คุณขาพร้อมเขียนแคปชั่นนะคะ
เขาบอกอย่างนี้นะว่าเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่
โดยในคลิปนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ทำกิจกรรมด้วยกันนะ
ก็จะเป็นการพายเรือกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ

เรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่ก็คงไม่ได้ไปมั้ง

ใช่เขาเขียนเลยว่าเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่
ก็เพิ่งจะเอามาลงก็ลงอีกทีนึงอะแค่แค่นั้นเอง
แล้วยังไงคนเขารักกันทำไมเหรอ

เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น

เรื่องก็ยังแบบมีต่อเนื่องไปเรื่อยนะฮะ
ก็แน่นอนว่ามีประเด็นเรื่องของก้าวไปแล้ว
มีเรื่องราวของเปล่าไปแล้ว นะครับ อืม
ทีนี้ก็แน่นอนครับว่าชาวเน็ตเอง

ในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มี นะฮะอืม
เขาก็เหมือนกับเข้าไปแล้วก็แสดงความคิดเห็น
ในมุมที่คุณเจนนี่ทำไม่ถูกต้อง
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็คือก็มีการพูดกันเยอะแยะมากมาย
ล่าสุดเจนนี่เขาก็ออกเพลงมาเลย

ไลฟ์ลงในโซเชียลมีเดีย นะฮะ
ชื่อเพลงว่านักเลงโซเชียล
พูดถึงใครไม่รู้ ไปฟังดู อืม
แต่ก็มีคำเดี๋ยวอาจจะช่วยสแกนแล้วกันคำ

ลงไปเถอะเอามาไป
วันนี้กูจะมา ร้องเพลงให้พวกที่ชอบคอมเมนต์ดูถูกคนอื่นเอาเพลงมา
มึงอะ มันก็แค่นักเลงโซเชียล

แต่มีนักเลงโซเชียลนะเมื่อกี้ในในไลฟ์ ใช่
ไม่ใช่ หาว่าผิดเพลงแล้ว ไม่ใช่เหรอ
โอ้ โอ้ ยน้ำเอ้ยคุกในคุก อ๋ออาจจะมีเองเพลงเอง
จริงนี่คือน้องเขาเป็นคนที่แต่งเพลงเก่งอยู่แล้ว
เขาก็เลยแต่งเพลงเนาะ อืม มีเทคนิค ขู่ น้ำเอ้ย เอออะ

เขาน่าจะแต่งกับแฟนเขามั้งใช่ป่ะ

เขาก็เป็นคนที่แต่งเพลงของเขาอยู่แล้ว

ละเมียดละไม พอนักเพลงนักเลงโซเชียลมันก็ไปเอาเพลง นักเลงโซเชียลเหมือนกัน ก็ original คือเพลงเมื่อกี้

แล้วเขาก็ร้อง มามาลงในในในไลฟ์สด อะพร้อม เขามาร้องอีกที อืมอืมอืม มายังมายัง มายัง หรือเราจะฟัง original ได้
ยังค่ะยังค่ะโหลดอยู่แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้แสดงว่าใน
จินัลที่เราฟังเสียงเมื่อกี้ก็คืออันเดียวกัน

ที่ร้องเขาร้องเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับออกแนวแบบเออ
นิดเป็นแรปอะไรอย่างนี้

นั่นแหละ มามา ปล่อยเสียงเข้าไปเลย

มา ไม่ได้ด่าใครสักวัน เขาจะ
บจะเลิกจะอวดจะมีจะดีจะร้าย ทำไมได้ ทำให้มึงเสียหายก็แล้วกัน อุตส่าห์เติมเน็ตมาเป็นพัน ตอนนี้เพลงได้แรปนะ อืม
บางคนเติมเน็ตแบบรายวัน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

ช่วงพักเดี๋ยวหา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราเคลียร์กันแบบชัดเจนก่อนว่า
ฟังกันแล้วล่ะ เออนะ เดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่เดี๋ยว

เดี๋ยวมา
เอามาลองดูอะเพลงมามีคนส่ง
ไม่เจออะก็อันนี้แล้วกัน อ่าอ่าเปิด น่ารักที่สุดเลย วันวันไม่ทำอะไรได้
แต่วิจารณ์ชาวบ้านเขาเรื่องหนักเรื่องเบาก็เอามาเผือกไม่เว้นวัน ไม่เคยถูกใจใครอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ได้จะเป็นจะตายทำไมได้ด่าไปสักวัน อืม เพลงนี้นี่

อกดี ดีได้เจ้ากูและ
ค่อยมาเผือกสิ อืม เอาเวลาไปทำมาหากิน เพื่อหนี้สินของมึงจะได้ลด

ไม่คือเพลงเนี้ยมันมีมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วน้องเนี่ยก็ร้องมาก่อนหน้านี้แล้ว อืม อื
ถูกไหมก่อนที่จะมีข่าวกับก้าวแต่พอมันมีข่าวกับก้าวออกมา
มีประเด็นทัวร์ลงก็มีการไปขุดอันนี้ออกมาใหม่
ถูกไหมอ่าแล้วก็ได้มีการเอาออกมาแชร์กันใหม่
ว่ามีการเอาไปผูกเรื่องกันว่ามันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอย่างนี้
หรือยังไงใช่ไหมคุณแองจี้ถูกป่ะ เออคือมันไม่ใช่ว่าเขาไปมีเรื่องกันแล้วก็เขาไปแต่งเพลงนี้ออกมานะ ค่ะ
รู้สึกว่าคนชื่อเป๊กร้องนะเมื่อกี้เห็นมันมีผู้ชายน้องผู้ชายคน
แต่ว่าอันนี้ก็คือก็คือเหมือนกับว่าเป็นการเอามาใหม่ เอามาเอามาเอามา เขาไลฟ์ ใช่ เขาไม่ได้ เอามาไลฟ์สด
เพลงนี้เขาไลฟ์อยู่แล้วเขาก็ร้อง
คือเพลงนี้ต้นฉบับต้นฉบับเพลงนี้คือเมื่อสองปีที่แล้วแต่เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ช่วงนี้เขาก็มาไลฟ์สด

อันไอ้รูปในไลฟ์ ไอ้รูปไลฟ์ลองไว้ก่อนคน
ก็เหมือนเอาไปขุดตอนนี้คือคนเป็นคนเป็นช่วงขุดถูกไหมคะว่าเขาเคยทำอะไรมาบ้าง
เหมือนกับเคยร้องไว้ก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งมาร้องตอนนี้เพื่อตอบโต้นะ
ใช่ก็คือรอไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ว่าคือคนไปขุดออกมา
คือตอนนี้คือบางทีข่าวอันนี้ข่าวอันนู้นข่าวอันนู้นมันออกมา

ในทวิตเตอร์คุณผู้ชม มา ไม่คือตอน ทวิตเตอร์บอกว่า

ไม่ว่าจะเป็นตอนไปแซวนาง
ตอนที่ว่าเต้นบนเวที

เนี่ยนะฮะก็คืออย่างที่ผมบอกเลย น้องเขาส่งกันเข้ามานะฮะบอกว่าใช่เพลงที่เปิดแหละค่ะแต่เพลง
นี้เจนนี่แต่งแล้วก็ร้องไว้ก่อนที่จะมีข่าวกับก้าวนะคะแต่งไว้เหมือนจะว่าคนที่ชอบ อ่าเข้าไปด่านางผ่านโซเชียล ก็เคยลง
ก่อนข่าวนี้ อ่า นะฮะเพลงที่เปิดออกมาอ่าก่อนนี้เนี่ยก็เป็น
มีประเด็นกันขึ้นมาเขาก็ขุดกันขึ้นมาใหม่ไง อ่า นี่แหละ อืม อืม ใช่เพราะตอนนี้
ก็คือเป็นช่วงขุด ลากมา แกงอะ อยู่ตรงไหนก็คือคือ โอ้โหไป การแสดงสดบนเวที ดึงติ๊บน้องอะไรออกมาหมดอะตอนนี้ อื ม ตาย หามาหมด อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าทัวร์ลงเหรอ
ดึงทิปน้องจากมือน้องลิลลี่อะไรอย่างเงี้ย ดึงดึงทิป สมมติมีคนให้เงินลิลลี่ จากมือน้อง

คือคนก็ขุดหมดตอนเนี้ย โอ้ย

ก็เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าเรื่องนี้จะไปจบลงตรงไหน
นะมีอื่นนะมีอื่นเนี่ยมี

อ้ำหญิงหรืออ้ำชายด้วยคุณแม่ อ้ำพัชราภาสิ
คุณอ้ำพัชรา ภา ก็คือมัน อาจจะไม่ใช่แฟนหรอก
เขายังไม่บอกตรงแต่ว่ามันมีภาพหลุดออกมาอยู่บ่อย
นี่นางก็แบบทำเป็นแบบว่าเหมือนกับแบบว่า

เออก็นี่ไงก็นี่ไงก็มา
ไม่หมายถึงว่าภาพที่นางลงเองนี่มันหลุดออกมาไง

ดอกไม้ช่อใหญ่นะ ต้องมีคลิปหน้า

ความสัมพันธ์ของเรานั้น เป็น เช่นไร แล้วนี่ร้อง ให้ใครอะ น้ำร้องให้ใคร
ไม่ใช่
ใจ พกลายอะ ไม่พก เสียงมันดีเนาะ และคง
ร้ายว่ะเจ๊ ดีไหม มันคัดสรรเพลงให้อ้ำ อืม มีเพียงเรา

แต่ภาพนิ่ง

อันนี้เป็นจากไอจีสตอรี่ของคุณอ้ำนะคะ
มีน้อง รักพอจอบอกว่าพี่หนุ่มเอามาเปิดแบบนี้ลิขสิทธิ์ไหมคะ
เพลงเมื่อกี้แองจี้จ่ายไปแล้วกัน

เกิดไม่เอาไปเพื่อประกอบธุรกิจหรือหารายได้

เอา ล่ะวัน ศุกร์ สุขสันต์จริงๆคุณผู้ชมเข้าใจอยู่นะ ลากันดีกว่า
เอาละวันจันทร์เราเจอกันใหม่ดีกว่านะคะ
วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ